ช่วงเมื่อวานนี้มีการนำเสนอข่าวสลดนะคะ

ในพื้นที่อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชศรีมา

แต่เขาไม่รู้นะคะว่าเด็กมาอยู่จุดนี้
ที่เขาเอาวัวไปเลี้ยงได้อย่างไรนะคะ
ความคืบหน้าเรื่องนี้คือไปเจอตัวแม่แล้วนะคะ
แม่เป็นเด็กอายุสิบห้าปี
แม่วัยใสเป็นคุณแม่วัยใสนะคะ
เขาบอกว่าทำลงไปเพราะกลัวพ่อกับแม่รู้
ว่าท้องก่อนวัยอันควรก็เลยลงมือก่อเหตุนะคะ
จากกรณีที่เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลชุมพวง
รับตัวเด็กทารกเพศชายผิวขาวน้ำหนัก สองพันสี่ร้อย กรัม
จากชาวบ้านในพื้นที่ตำบลท่าลาศอำเภอชุมพวงนครราชศรีมา
นายอุสานิสัยค้าอายุสี่สิบเอ็ดปี
ชาวหมู่บ้านหมู่ที่สิบห้าบ้านหนองขาม
เป็นคนเลี้ยงวัวและเป็นคนที่ไปพบเด็กเนี่ยนะคะ
ในขณะที่นำวัวไปกินย่าบริเวณไร่มันสำปะหลัง
ห่างจากหมู่บ้านหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ

ตอนนั้นกำลังเลี้ยงวัวอยู่บริเวณใกล้กับไร่มันสำปะหลัง
ได้ยินเสียงสุนัขที่ไปด้วยกันออกจากบ้านไปเลี้ยงวัวด้วยกัน

แล้วหลังจากนั้นได้ยินเสียงเด็กร้องอยู่ในไร่มันสำปะหลัง

พบว่าสุนัขกำลังคุ้ยเขียกองดินทราย
สังเกตเห็นเหมือนขาเด็กโผล่ออกมาจากดินทราย
ก็เลยใช้มือโกยดินออกมา
พบว่าเป็นเด็กทารกเจอทั้งตัวเลยนะคะ
ยังไม่เสียชีวิตคือยังหายใจอยู่เลย
รีบใช้มือปัดดินบริเวณลำตัวออกทั้งหมด
แล้วรีบอุ้มเด็กแล้วก็วิ่งเข้าไปในหมู่บ้าน

โทรเรียกเจ้าหน้าที่แล้วก็นำตัวเด็กส่งโรงพยาบาลนะคะ
วันนี้นายวิเชียรจันทรโณทัย
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมา
พร้อมด้วยนายไตรรัฐวิทยานุมาตรนายอำเภอชุมพวง
เดินทางไปเยี่ยมเด็กทารกที่ถูกแม่ขุดดินฝังไว้
เยี่ยมถึงห้องคลอดนะคะโรงพยาบาลชุมพวง
นายอำเภอระบุว่าขณะนี้เด็กเด็กทารกอยู่ในความดูแลของแพทย์
และพยาบาลเป็นอย่างดีสุขภาพแข็งแรงดี

เจ้าหน้าที่สามารถไปติดตามจับกลุ่มตัว

อยู่ในหมู่บ้านเดียวกับจุดที่พบเด็กนั่นแหละ
โดยทางเจ้าหน้าที่แกะรอยมาจากเยาวชนในหมู่บ้าน

ที่เขาไปซื้อผ้าอนามัยที่มันมากผิดปกติ
จึงนำตัวเด็กสาวคนนี้ที่ไปซื้อผ้าอนามัยมากผิดปกติ
มาสอบปากคำมาสอบสวนเพิ่มเติม
ที่จะต้องแกะรอยจากผ้าอนามัย
เพราะว่าใกล้กับจุดที่พบเด็กเจ้าหน้าที่
ไปเจอสิ่งของหลายอย่างนะคะที่ต้องสงสัย
หนึ่งในนั้นก็คือผ้าอนามัยที่เปื้อนเลือดด้วย
เจ้าหน้าที่แกะรอยคือมีลักษณะคล้ายกับเศษเสื้อ
มีกระเป๋าคล้ายกระเป๋านักเรียนและผ้าอนามัย
เจ้าหน้าที่ก็เลยนี่แหละค่ะจับจากผ้าอนามัย
แล้วก็ย้อนรอยไปจนไปเจอตัวนะคะ

เด็กสิบห้าปีคนนี้ยอมรับสารภาพว่าเป็นลูกของเธอเอง

ทำไปเพราะว่ากลัวจะถูกพ่อตีว่าตั้งท้อง
ก็เลยลูกเอาลูกไปฝังดินนะคะ
ขณะที่ผู้ปกครองของเด็กสาวตอนนี้
ที่เขากลัวนักกลัวหนาเนี่ยทราบเรื่องแล้ว
ติดต่อขอรับเด็กกลับไปเลี้ยงดู
ส่วนแม่เด็กที่ขุดดินฝังทารกก็คือลูกของตัวเอง
ตำรวจเตรียมดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
และให้นักสหวิชาชีพเข้ามาดูแลทางด้านจิตใจ
ของเด็กสาวคนนี้เพราะว่าอายุสิบห้าปี
ยังคงเป็นเยาวชนอยู่ค่ะ